เรื่องราวความเชื่อยังไม่หมดคุณนี่

ไหนน้องใบตองผมแต่งตัวมาเป็นกุมารทองแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอเพื่อน

ไปเจอเพี้ยนกุมารด้วยกันครับเขาบอกว่าให้โชคให้ลาบแล้วก็มีชื่อที่เป็นมงคลมาก
ชื่อว่ากุมารรวยรวยรวย นี่เลย รวย
กุมารทองรวยรวยรวย
พูดให้ถูกนะ อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ครับนี่เลย
อยู่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นี่นะครับเป็นแบบโบราณนะอายุกว่าสามสิบปีชาวบ้านเขาฮือฮามาก
เพราะว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ากุมารทองที่นี่นั้นให้โชคกับผู้ที่มากราบไหว้บูชา
ดูได้จากนี่ปืนกรน
ไม่ได้กรนปืนไม่ได้หลับปืนกล
ปืนกลเด็กเล่นของเด็กเล่นที่เข้ามาถวายให้กับกุมารทองรวยรวยรวยเนี่ย
เยอะมากเลยนะครับ แสดงว่าโชคดีกันไปหลายคนนะ
เขาเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ที่กุมารทองนั้นมาให้โชคให้ลาบครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามสิแล้วถ้าจะไปขอโชคลาภจากกุมารทองเนี่ย
เห็นเนี่ยที่เขาไปได้พวกของเล่นเด็กเอามาถวายเนี่ยแล้ว ได้กันมาเนี่ยทำยังไงถึงจะได้โชค ได้ลาภ ค่ะ อา ค่ะ
ไปเสี่ยงเซียมซีสิครับเขาแนะนำให้ไปเสี่ยงเซียมซีคือไปยกมือกราบไหว้ขอพรจากกุมารทองรวยรวยรวยก่อน
แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีเอาต่อหน้ากับกุมารทองเนี่ยพอได้เลขมาปุ๊บไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับ
ที่หน้าวัดเนี่ยขายกันเยอะมากที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเล่าให้ฟังไม่ใช่แห่แหนกันไปขนาดนั้นนะมันเป็น เรื่องราวของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอืมค่ะ
แต่บางทีมาเล่าข่าวพวกนี้มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง

ส่วน เรื่องราวความเชื่ออะไรพวกนี้ ทำบุญทำทาน

ไม่เชื่อก็อย่าไปว่าอย่าไปลบหลู่กันเนอะ